การที่กาญจนบุรีค่ะอย่างที่เกริ่นเอาไว้นะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่มีพลเมืองดีถ่ายคลิปเอาไว้ได้ค่ะ
ในคลิปเนี่ยจะเห็นผู้ชายสองคนแต่งกายคล้ายกับตำรวจนะคะ
ตะลุมบอลนะคะผู้เสียหายนะคะโดยการเอาของแข็งบางอย่าง
ตีแล้วหลังจากนั้นก็ชิงรถของเขาหลบหนีไปค่ะ
นี่แหละค่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชมคนที่กำลัง
สองคนเป็นผู้ชายที่กำลังทำร้ายผู้ชายคนนึงซึ่งดิ้นสุดกำลังอะค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาบอกว่าก็เอารถของเขาเนี่ยไปนะคะ

คือตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งจากพลเมืองดีนะคะ

หลักฐานเขาก็เลยวิทยุสกัดนะคะ
ของคนที่ถูกรุมเนี่ยค่ะที่ถูกชิงไป
ซึ่งพบว่าคนร้ายขับหลบหนีวนไปในพื้นที่ห้าอำเภอของกาญจนบุรี
ค่ะนะคะหนีไปเนี่ยวนไปวนมารวมระยะทางแล้วกว่าร้อยกิโลนะคะ
นี่คือเหตุการณ์เมื่อยี่สิบสี่กรกฎาคมนะคะตอนประมาณสี่ทุ่มครึ่ง
ผู้เสียหายที่เราเห็นโดนรุมอยู่เนี่ยก็คือนายจีรวัตรค่ะ
เขาบอกว่าเขาขายน้ำเต้าหู้แล้วเขากำลังจะขับรถกลับบ้าน
แต่ว่าระหว่างทางเขาก็เจอรถมอเตอร์ไซค์
มีอุบัติเหตุล้มขวางถนนอยู่เขาก็ชะลอรถดู
แล้วเขาก็เห็นผู้ชายแต่งกายเหมือนตำรวจสองคน

เขาก็เลยลดกระจกลงจะถามว่ามีเรื่องอะไร
หลังจากนั้นแหละตำรวจเนี่ยก็เอาเครื่องเอ่อ
คนที่อยู่ในคลิปก็ไม่รู้ตำรวจจริงหรือตำรวจปลอม
เขาบอกว่าสองคนนั้นก็เอาเครื่องช็อตไฟฟ้าทำร้ายเขา
เขาพยายามดิ้นต่อสู้แต่ก็ไม่ไหว
แล้วก็ถูกจับขึ้นรถนะคะขับไปแถวหน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
จนสุดท้ายเขาก็ต่อสู้ดิ้นลนหลุดมาได้
จังหวะนั้นพลเมืองดีถ่ายคลิปเอาไว้

ผู้ชายสองคนนั้นเนี่ยนะคะชิงเงินสดไป สามพัน บาทโทรศัพท์มือถือด้วย
แล้วก็ชิงรถกระบะของเขาที่เพิ่งถอยมาเมื่อต้นปี
แล้วก็หลบหนีไปค่ะเนี่ยสองคนที่อยู่ในคลิปนี่แหละค่ะ

ไม่รู้ว่าทำทำไมด้วยเพราะว่าไม่เคยมีปัญหากับใคร
แต่สำคัญก็คือพลเมืองดีถ่ายคลิปนี้เอาไว้ได้
ไม่อย่างนั้นตัวเขาเองก็คงจะไม่รอด
ตอนที่เขาช็อตผมผมก็สู้กับเขาอยู่อีกคนนึงก็
สู้กันมาจนข้างล่างสู้กันแบบสู้กันแบบสู้กันนานเลยครับ
คนนึงก็จี้คนนึงก็กดผมก็สู้สู้เข้ามาประมาณนี้ผมเห็นจริงจริงสองคน
โอ้โหแล้วที่เราเห็นในคลิปเนี่ย
ว่าอยู่ในเครื่องแบบแบบนั้นนะคะ
ล่าสุดแจ้งตำรวจแล้วตำรวจบอกอย่างนี้
เขาบอกว่ารู้เบาะแสผู้ที่ก่อเหตุแล้วนะคะ
ตำรวจบอกว่าสองคนนั้นเป็นอดีตตำรวจของสภ.ท่าเรือค่ะ
ก่อคดีฆ่าสองสามีภรรยาขายมะนาวล้างหนี้ ห้าหมื่น บาทเมื่อปี ห้าเจ็ด
ตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐานขอสารออกหมายจับ
เพื่อตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
สรุปว่าเป็นอดีตตำรวจนะคะของสพท่าเรือ